ช่วงสายวันนี้ที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะมีอุบัติเหตุรถกระบะบรรทุกพระสงฆ์
กำลังจะกลับวัดไปชนกับรถกระบะอีกคันกำลังถอยออกจากซอย
งานนี้ชนแบบเต็มแทบจะไม่ได้เบรกเลยนะคะ
พระเนรบาดเจ็บไปสี่รูปค่ะ
นี่แหละค่ะคือภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าร้านอาหารตามสั่งริมถนน
ตรงกันข้ามกับตลาดทิพย์เกษรที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

กระบะอีซูซูสีดำขับสวนเลนมาจากอีกฝั่งจะเข้าซอยด้านข้างร้านอาหาร
เหมือนจะมาผิดทางอะนะคะสงสัยว่าไม่แน่ใจหลงทางหรืออย่างไร
กระบะสีดำคันนี้ก็ใส่เกียร์ถอยถอยหลังเพื่อที่จะกลับรถ
ทำให้รถกระบะนิสสันสีดำที่ขับมาทางตรงเนี่ยนะคะ
ขับตามมาตามทางเนี่ยพุ่งชนแบบจังเลย
แทบจะไม่ได้เบรกเลยฝุ่นตลบเลยอะค่ะ
หลังเกิดเหตุมีพระสงฆ์และสามเณรที่นั่งมาในรถกระบะนิสสันสีดำค่อยๆลงมาจากรถ
นี่นะคะ ซึ่งได้รับบาดเจ็บค่ะ อืม
กล้องวงจรปิดที่อยู่ข้างร้านก็จับภาพเอาไว้ได้เหมือนกันนะคะ
คือชนกันแบบเต็มเต็ม
เจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวคนงานที่กำลังซ่อมปรับปรุงร้าน
ก็ต้องกระโดดหนีกันด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายของวันนี้ค่ะ
ทีนี้พอหลังเกิดเหตุตำรวจสพบังพลี
ประสานมูลนิธิร่วมกตัญญูนะคะไปตรวจสอบ ครับ
รถกระบะอีซูซูสีดำทะเบียนนอนเนนถอสันฐานสองเจ็ดแปดสี่
กรุงเทพด้านด้านท้ายรถฝั่งซ้ายพังยับเลยนะคะ
ส่วนรถอีกคันกระบะนิสสันสีดำทะเบียนหนึ่งทพนหนู
หกสี่ห้ากรุงเทพ โดนชนด้านหน้าฝั่งซ้ายยุบตั้งแต่ฝากระโปรงเข้าไป
ในที่เกิดเหตุมีพระสงฆ์สองรูปและสามเณรอีกสองรูปที่บาดเจ็บ
ก็ต้องรีบนำส่งโรงพยาบาล คนขับรถอีซูซุบอกว่า
จะเข้าซอยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ผิด อืม
ถอยออกมาแห่ออกมานิดเดียวโดนเลย นายนพนันค่ะ
คนขับรถกระบะนิสสันที่มากับพระกับเนรนะคะ
บอกว่ากำลังจะขับรถพาพระและเนรสี่รูปกลับสำนักสงฆ์ที่กาญจนบุรี
ระหว่างทางก็ขับมาเลนซ้ายปกติมุ่งหน้าออกถนนบางนาตราด

มาถึงจุดเกิดเหตุรถคู่กรณีออกมาจากซอยแบบถอยออกมา
ไม่ทันระวังรถทางตรงรถที่มาทางตรงก็หลบไม่ทันแล้ว
เพราะว่าเลนขวาก็มีรถก็พุ่งชนไปเต็มอย่างที่เห็นในคลิป
คุณผู้ชมส่งข้อความมาบอกว่าเวลาจะถอยออกมา
ในมุมที่มันมองไม่เห็นจริงอาจจะต้องมีคนมาช่วยดูช่วยโบกให้ ใช่ครับ

พระตุ้ยค่ะหนึ่งในพระที่ได้รับบาดเจ็บ
ท่านก็บอกว่าเป็นพระลูกวัดสำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ที่อำเภอเหล่าขวัญจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ
เมื่อเช้าโยมนิมนต์มารับบาทที่ตลาดแถวนี้

หลวงหลวงหลวงพี่มากันทางตรงใช่ไหม มาทางตรงคราวนี้ มาเป็นสบาทโยมเขานิมนต์มาตอนนี้ก็จะกลับวัด กำลังจะกลับ

ตำรวจสพ.

ก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ ที่จังหวัด